ไอซ์สามสิบเอ็ดกระสอบใช่ไหมดูอันนี้หน่อยละกันค่ะคือสองหนุ่มเนี้ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปล่าสัตว์แล้วก็เอาปืนลูกซองไปด้วยไง ทีนี้พอเจอตรวจ อ่า
ตรวจค้นดูอ้าวเจอไอซ์ พกไอซ์เอาไว้จะเสพเนี่ยนะคะคุณผู้ชมนี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายอ้าว
เมื่อวานนะคะนายกิติศักดิ์แจ้งเศษอายุสามสิบหกปีกับนายภูริเดชทิพย์รักษาอายุยี่สิบสี่ปี
โดนตำรวจสภท่าสาราเนี่ยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทีมงานสืบสวน
กองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์ตำรวจปคมเนี่ยนะคะ
จับกลุ่มตัวเอาไว้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ไปสืบสวนติดตามตัวบุคคลเป้าหมายค่ะ
ที่ไปเกี่ยวกับยาเสพติดไปหาผู้ค้ารายสำคัญนี่แหละ
พื้นที่นี้อยู่ที่อำเภอท่าสาราที่นครศรีธรรมราชนะคะ เห็นกำลังค้นกำลังเปิดกระเป๋าเอา
ดูกระเป๋ากางเกงดูกระเป๋าเสื้อสองคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์ถือปืนลูกซองยาวผ่านมา
แล้วฝนมันก็ตกตกตกตกตกใช่ไหมเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นเห็นก็เลยเรียกตรวจค้นอะ
กางร่มไปด้วยใส่เสื้อกันฝนไปด้วยแล้วก็ตรวจล้วงกระเป๋าดูหน่อยซิเจออะไรบ้าง
ดูในรถซิเจออะไรบ้างปรากฏว่าในรถเนี่ยเจอไอซ์ซุกซ่อนอยู่จำนวนนึง
เขาบอกแบบนี้ ผมซื้อมาจากตัวเมืองคอนซื้อมาพันหนึ่งแล้วตำรวจก็ถาม
ปืนอะปืนลูกซองเนี่ยเหรอเดี๋ยวผมกำลังจะไปล่าสัตว์เนี่ยช่วงน้ำหลากนี่แหละ
แล้วนี่ผ่านมาเจอตำรวจก่อนเนี่ยก็เลยโดนตรวจแบบนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ยึดเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็เอาสองคนไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดด้วย
เบื้องต้นเนี่ยก็แจ้งข้อหาเรื่องของมีอาวุธปืนมีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วเรื่องของการพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต
รวมถึงยาเสพติดที่เจอเนี่ยยาเสพติดประเภทหนึ่งยาไอซ์เนี่ยแหละ
ส่วน อีกคนนึงคือนายกิติศักดิ์ที่ผลตรวจฉี่เป็นสีม่วงเนี่ย
ก็โดนแจ้งข้อหาเรื่องยาเสพติดเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหาคืออีกคนนึงตรวจแล้วม่วง
อีกคนนึงไม่ม่วง เนี่ยตำรวจก็คุมตัวทั้งสองคนขึ้นท้ายกระบะไปดำเนินคดีที่สภ.ท่าศาลาต่อไปค่ะ อืม